ของสวยงามดิฉันพาไปดูสวยงามบ้างดีกว่า
เราจะไปขึ้นเขาดูทะเลหมอกกันคุณนัทพงศ์ค่ะ
ก็ไปกางเต็นต์กันนักท่องเที่ยวไปค่ะ
ที่อำเภออุ้งผางจังหวัดตากไปชมทะเลหมอก
เช้ามาก็เปิดเต็นต์ออกมา
หมอกเต็มเลย หมอกสวยมากแต่ว่ามองลงมาข้างล่างไม่กล้าออกมาค่ะ
ไหนบอกสวย ไส้เดือนเต็มเลยค่ะ
คืออะไร มันเดินมาที่ขาผมแล้ว
好，要一。

นี่ถ้าขยับขยื่นไม่ได้ผมนึกว่ารากไม้
โอ้โหนี่เกิดมายังไม่เคยเห็นไส้เดือนเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
แล้วยาวขนาดนี้ผมก็ไม่เคย เห็น ยาว จริงๆ
เนี่ยค่ะโอ้โหแล้วพี่ก็เดินออกไปด้วย ลุก
นี่คือคือจะออกไปชมหมอก

คุณเสาคำยาคำลือค่ะ
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นไส้เดือนเยอะขนาดนี้ค่ะ
ใช่ค่ะดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นเยอะขนาดนี้

แล้วมันมีคำโบราณนะคะเขาบอกว่า
ไส้เดือนหนีน้ำเวลาชื้นแฉะมันจะหนีขึ้นมา

คุณเสาคำเนี่ยก็บอกว่ากลัวสิคะ
ไส้เดือนหนีน้ำขึ้นมาอย่างนี้มันจะเกิดน้ำท่วมหนักเหมือนเมื่อปีหกสี่หรือเปล่า
ตอนนั้นน้ำท่วมอุ้มผางหนักสุดในรอบหกสิบปีคุณนัทพงศ์เขาก็เคยเจอใช่ไหมคะ

น้ำข้างล่างมันเยอะขนาดไหนเหรอมันถึงขึ้นมานะคะ
คือเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักทั้งคืนเช้ามาก็เลยเจอแบบนี้ค่ะ

ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติไส้เดือนหนีน้ำก็ต้องเฝ้าระวังค่ะ
เห็นไหมคะนี่คือสภาพบรรยากาศทิวทัศน์นะคะสวยงามทีเดียว
เป็นหมอกเต็มไปหมดเลยแต่ที่พื้นเนี่ยไส้เดือนเยอะมาก
ทีมข่าวของเราสอบถามเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อาจารย์บอกว่าไส้เดือนออกมาเยอะแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักน้ำ
ก็เลยลงไปในดินเยอะก็อาจจะไปท่วมรังของมันนะคะ
มันก็เลยต้องหนีน้ำขึ้นมาบนดินแบบนี้ก็บอกว่าชาวบ้านไม่ต้องตกใจนะคะ
แต่ขอให้ติดตามพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ
จะมีชาวบ้านหลายคนกังวลกันว่าเวลาเห็นฝูงไส้เดือนขึ้นมาจากดิน
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเกิดจากการที่ณวันนั้นนะครับหรือคืนนั้นเนี่ย
อาจจะมีพายุอาจจะมีฝนตกหนัก แล้วทำให้ดินเนี่ยครับมีน้ำลงไปค่อนข้างมากนะครับ
ไส้เดือนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบพื้นดินที่ชื้นก็จริงนะครับ
แต่เขาก็ไม่ต้องการให้น้ำเยอะขนาดไปท่วมรังเขา

จะเห็นว่าถ้าเกิดมีภาวะที่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับมีฝนตกหนักเกิดขึ้นเนี่ย
ไส้เดือนเขาก็จะขึ้นมาบนผิวดินครับ
บางทีเขาอาจจะต้องอพยพไปอยู่พื้นที่อื่นเลย
นั้นก็ไม่เป็นเรื่องแปลกว่าตอนเช้าเราเจอเส้นลมขึ้นมาเยอะประมาณนั้นครับ
ก็เป็นคำอธิบายยังไม่ต้องตกใจไปนะคะ
ไม่ใช่น้ำท่วมใหญ่แต่น้ำมันมาจากฝนตกหนัก
แล้วไปท่วมรังของมันนั่นเองค่ะ